ส่วนเรื่องนี้โอ้โห อ่านทุกวันเลยอะ
ผัวเก่า เมียเก่า ผัวใหม่หึงหวง ผัวเก่าโมโห อ่า อืม โอ้
คือจริงเลิกกันแล้วนะ เลิกกันเด็ดขาดเลย เออ
เลิกกันเด็ดขาดเลยแต่ว่าพอรู้ว่านะครับ
เมียไปมีผัวใหม่โกรธ
คุณผู้ชม จากชัยนาฏไประยองลองคิดดูความโกรธ
จากชัยนาฏไประยองไปดักหน้าที่ทำงานครับ
ลูกสามคน ลูกอยู่ในบ้านสามคนมันหนีกันเนี่ยต่างคนก็ต่าง

นี่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะ
นี่แหละที่เบิร์ตบอก ดอมน้ำแข็งเออ
คือมาจากชายนาฏเลยมาดัก

นี่ครับสามีมากับเพื่อน

นี่นี่นะเสื้อดำ

นี่นี่โอ้โหถืออาวุธ
ดูดิเขาบอกว่าดูไกลคล้ายสปาต้าว่ะ
อุ้ยเหรอ เออเข้ามารุมทำร้ายผัวใหม่แบบไม่ยั้งคุณผู้ชมฮะค่ะ
แล้วก็มีผู้หญิงนะครับเมีย
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองระยองเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอ
ฮอนด้าแจ๊สสีขาวของชนะทิพย์
ชนะทิพย์อายุสี่สิบปีนะครับ

ด้านหน้ามีรอยเฉียวชนกับไม้กั้นทางเข้าหมู่บ้านหักเลยนะ
นายชนะทิพย์สามีใหม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง

ใบหน้าบวมช้ำปากแตก

โดยมีนางสาวสุดารัฐภรรยา
นั่งอยู่ข้างในอาการตกใจ

คนที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นอดีตสามีฉัน

ครึ่งเดือนครึ่งเดือนนะครับ
แล้วลูกสามคนใครเลี้ยงอะฉันเลี้ยง

สามีเก่าเธอน่าจะไม่พอใจที่รู้ว่าเธอมีแฟนใหม่แล้ว
ก็เลยพาเพื่อนนะครับมาจากชายนาฏ

ด้วยความแค้นด้วยความโมโหด้วยความหึง
ดักรอแล้วก่อเหตุนะครับ

ก็เลิกกันแล้วให้มันจบไป
ก็เลิกกันแล้วต่างคนต่างใช้ชีวิตสิ
ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรก็ได้
ขณะที่นายชนะทิพย์สามีใหม่ที่
ทำร้ายเออเออพี่เล่าบ้างนะพี่เล่ามั่งเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ

ตอนแรกบัตรจะเข้าหมู่บ้าน

ฟันก็ที่กระจกข้างคนขับแตกเลยนะ
แล้วก็ลากตัวเขาลงจากรถไป
แล้วก็ถูกกระทืบตามที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
เมืองระยองนะครับพอจะทราบข้อมูลของผู้ก่อเหตุแล้ว

แล้วจะตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
ข่าวแรกก็หึงโหดกันซะแล้ว